พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศทั่วประเทศค่ะที่ประสบกรณิกรทั่วประเทศ
ต่างได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และแสดงออกความจงรักภักดีนะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเพชรบุรีก่อนค่ะ
ที่สารกลางจังหวัดนะคะมีคณาจารย์บุคลากรนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ
ข้าราชการและประชาชนนำโดยนายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัด
กล่าวถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และกล่าวนำปฏิญาณตนประกาศตนสู่การเป็นต้นแบบด้านการรู้รักสามัคคีของจังหวัดเพชรบุรี
จากนั้นค่ะผู้เข้าร่วมพิธีได้แปลอักษรเลขสิบและคำว่าทรงพระเจริญ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ
ที่อุทยานการเรียนรู้ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยาลานายอนุชิตตระกูลมุทุตา
ผู้ราชการจังหวัดยาลาเปิดนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยจะจัดนิทัศกาลไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ
นายอนุชิตกล่าวว่านิทัศกาลที่จัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ร่วมกัน
ในระดับพื้นที่และประชาสมพันธ์การดำเนินโครงการ
และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติให้ประชาชนรับทราบในวงกว้าง
นอกจากนี้ยังมีการจัดเสวนาเสวยราชสมบัติกษัตราเป็นกิจกรรม
ที่จะได้เผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
สืบทอดรักษาประเพณีของชาติตลอดไป
ส่วนที่บริเวณศูนย์บริการท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี
นายเจรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
กรวยถวายสักการะหน้าพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยมีประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธี
ด้วยข้อความว่าเราทำความดีด้วยหัวใจ
จากนั้นนะคะได้ร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมปรับภูมิทัศน์
ทำความสะอาดบริเวณท่าน้ำแม่กลอง
ฟื้นฟูและพัฒนาลำน้ำให้สะอาดสวยงาม
เป็นที่พักผ่อนและแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม

วันนี้ที่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สาม
ค่ายกฤษศรีวราจังหวัดสกลนคร พันโทชาญวิทย์อัคฮาต
ผู้บังคับกองพันธุ์เป็นประธานปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษเพื่อสืบสารพระราชปนิษฐาน
ที่พระองค์มีพระราชประสงค์ให้ประสบกรณิกรรักต้นไม้
และมีพระราชดำรัฐให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญ
ของต้นไม้ป่าไม้และแหล่งน้ำ โดยช่วยกันดูแลรักษาและฟื้นฟู
พยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมให้เป็นสมบัติของแผ่นดินและลูกหลานสืบไป
นอกจากนี้ยังเป็นการรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้กับผู้ร่วมกิจกรรม
เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม
ส่วนที่หน้าสารประกรรมหมู่บ้านช้างพเนียดหลวงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นายลายทองเหรียญมีพันธ์เจ้าของวังช้างอายุทยาแลพเนียด
ประกอบพิธีบัตรพลีบูชาครูปกรรมทั้งสี่
โดยนิมนต์พระครูเกษมจันทวิมลหรืออาจารย์แดง
เจ้าอาวาสวัดป้อมรามันมาปะพรมน้ำมนต์ช้างสิบเอ็ดเชือกและควาน
ที่เดินผ่านซุ้มประตูโขลนทวารเพื่อเตรียมเดินทางไปร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ
คชสารคู่แผ่นดินเทิดไทยองค์ราชันในหลวงรัชกาลที่สิบ
ที่หน้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามกรุงเทพในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะ